คุณผู้ชมช่วงนี้มีเรื่องมาเตือนกันนะครับ

เขาพาทีมงานนะฮะเข้าไปแจ้งความกับปอทครับ
คือแล้วก็ไปหลอกให้คนอื่นโอนเงินมาให้เขา
แล้วก็หลอกให้คนโอนเงินไปช่วยให้กับมูลนิธินะครับ

ที่คอยช่วยเหลือสัตว์ที่ถูกทารุณพร้อมด้วย
นางสาวนริสรามะนิยมคณะทำงานของมูลนิธิ
แล้วก็นางแน่งน้อยแทร่ตั้งเป็นเหยื่อผู้เสียหายที่หลงเชื่อโอนเงินไป
ไปแจ้งความกับตำรวจนะฮะ
เป็นตำรวจปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือว่าปอทครับ
โดยนางสาวนริสรานะครับก็บอกว่ามีคนส่งลิงก์มาให้เธอ
ขอให้เธอไปช่วยกดโหวตในการประกวดของเด็กคนหนึ่ง
เธอก็กดตามลิงก์เข้าไปคลิกเดียวเท่านั้นเองคุณผู้ชม
ยังไม่ทันกดอะไรต่อประมาณสิบวิหน้าเว็บในลิงก์ก็เชื่อมต่อไปยังไลน์เธอทันทีเลย
จากนั้นเนี่ยนะไลน์เธอก็ถูกแฮ็กไปก่อนจะนำไปหลอกให้นางแน่งน้อยหรือว่าป้าหน่อยเนี่ย
เขาบอกว่าเป็นนางฟ้าของหมาแมวจรจัดเนี่ยเพราะว่าเป็นผู้อุปถัมภ์มูลนิธินะฮะ
โอนเงินให้สองครั้งรวม หนึ่งแสนสามหมื่น บาท คน อื่นๆอีกโอนเงินไปให้คนร้ายคนนี้อีก สามหมื่น บ้าง สามพัน บ้าง รวมเบ็ดเสร็จ แสนหก คุณผู้ชม อืม
วิธีการมันแยบยนต์มากเลยไปฟังเสียงของคุณเก๋แล้วก็เหยื่อหน่อยนะครับ
แล้วแบบโอนเงินไม่ได้ฝากโอนเงินหน่อยเดี๋ยวตอนเย็นโอนคืนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วแบบ ก็มีป้าโดนป้าโดนไปแสนสามป้าหน่อยโอนสองรอบเขาขอมาเขาขอป้าสี่หมื่นห้ารอบแรก
แล้วป้าป้าก็ป้าก็คือไวมากคือด้วยความที่ว่ากวางไม่เคยยืมเงินป้าแล้วป้าก็คิดว่าเดือดร้อนจริงๆ
นี้หากว่านายทรงยศนั้นเป็นผู้บริสุทธิ์จริง
ต้องออกมาชี้แจงไปแสดงตัวกับตำรวจ
ว่าอาจจะเป็นไปได้ว่าถูกชื่อแอบอ้างไปเปิดบัญชีก็ได้
เพราะตอนนี้ถือว่าคุณทรงยศนายทรงยศนั้นเป็นผู้ต้องสงสัย
จากว่าเป็นชื่อของเจ้าของบัญชีที่รับโอนเงินไป
จากคนที่แฮ็กไลน์ของผู้เสียหายไปนะครับ